ไปที่ลำปางอีกทีนะ ผู้ชายชาวลำปางครับ
เข้าร้องทุกข์ต่อกองปราบปรามให้ช่วยเหลือเพราะว่าคดีไม่คืบหน้า
คือถูกเนี่ยผู้ชายอ้างตัวเป็นตำรวจปปศ.
บุกมาทำร้ายบอกไม่อยู่แล้วลำปางนะ
เรื่องเกิดลำปางแต่ว่าขอมาร้องส่วนกลางดีกว่า
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพาผู้เสียหายเข้าร้องเรียนที่
ศูนย์รับแจ้งความกองปราบปรามหลังจากนายทวีพงศ์ยอดสิริอายุสามสิบสอง
เขาเป็นชาวลำปางฮะ ถูกผู้ชายปริศนาสามคนหนึ่งในนั้นบอก
เป็นตำรวจปปศนะครับก็ปรับปรามยาเสพติดนั่นแหละ
บุกเข้ามาที่ร้านคาราโอเกะตามหาเด็กเชียร์แขกแต่พอไม่เจอปั๊บสั่งค้นตัว
ทำร้ายแล้วเอาปืนไล่ยิงจนเขาเนี่ยต้องวิ่งหนีเข้าป่า
เอาตัวรอดนะเหตุเกิดยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ จากนั้นเขาไปแจ้งความแต่
คดีไม่คืบเลยผู้เสียหายอ้างว่ายี่สิบหกตุลาคม
เงินหนึ่งแสนบาทเพื่อจบเรื่อง แล้วขู่นักข่าวด้วย
บอกไม่ให้ทำข่าวนะจนต้องมาร้องขอความช่วยเหลือ
จากทนายรณรงค์ครับ นายทวีพงศ์ผู้เสียหายเล่าต่อบอกว่า
โอ้โหผมกังวลใจเหลือเกินเรื่องความไม่ปลอดภัย
หลังเกิดเหตุต้องขนข้าวของออกจากพื้นที่มา
เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุวนเวียนมาที่ร้าน
ไปที่บ้านแม่ผม ซึ่งการที่มาที่กองปราบปราม
ก็ต้องการจะให้ทำคดีแทนสพเมืองลำปางได้ไหม
เกรงว่าตำรวจในพื้นที่นะครับจะช่วยเหลือกันจนคดีไม่คืบหน้าครับ คนชื่อพึ่ง แล้วพอดีมีคน
เขาว่าคนชื่อพึ่งเนี่ยเขากลับไปแล้ว แกก็ได้ออกไปข้างนอกและนอกร้านนะครับ แล้วแกเข้ามาอีกทีนึงถามว่า หาเข้ามาหาเรื่องผมโดยตรงเลยทีนี้เขาบอกว่าผมแจกกล้วยเขา ตบจะตบหน้า แล้วผมก็จะสวนแกนะแกก็เปิดโชว์ปืน
แกมีบัตรอยู่ปปศอยู่ที่รถจะให้ผมเข้าไปดูด้วย

คิดว่าถ้าไปผมก็เจ็บอะ มีจังหวะผมก็เลยวิ่งหนีครับ
วิ่งหนีเสร็จปุ๊บ พอผ่านพ้นประตูประตูมาหน่อย
ทนายรณรงค์ระบุว่าเหตุผ่านมาเกือบจะครึ่งเดือนแล้ว
เพราะว่าผู้เสียหายเกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากมีตำรวจยศใหญ่คอยข่มขู่ตลอดเวลา
แล้วตั้งคำถามถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยว่า
มีมาตรการควบคุมการใช้ปืนและการใช้อำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานไหม
อีกทั้งยังมีการแทรกแซงการสืบสวนสอบสวนของตำรวจที่ทำคดีด้วยหรือไม่
เรียกร้องให้กองปราบปรามช่วยเหลือครับ